ไม่ได้มีการไม่ให้ไปแล้วก็แอปเชิญค่ะเชิญทั้งคุณสงกรานต์แล้วก็เชิญคุณพ่อคุณแม่คุณสงกรานต์ด้วยค่ะตอบมาวันที่สามสิบเอ็ดมั้งคะค่ะ ว่าไม่สะดวกมาร่วมงานค่ะ คือไม่
ให้คนไป ไปด่าไปว่าใครเลย โดยเฉพาะคุณแม่ของแมท ครอบครัวพี่สงกรานต์ พี่แอฟ แล้วคนที่สำคัญที่สุดคือน้องปีใหม่ อืม
อ่า
อ่า
ก็จริงๆก็ตามข่าวนะคะ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกอะไร ปกติหนูไปเที่ยวกับ
แก๊งพี่เวียบ่อยไหมคะ ก็ไปเรื่อยๆถ้ามีโอกาสค่ะ อืม ตอนไปร่วมทริปด้วยกันมีเบลล่ามีไปด้วยกันหมด ไปด้วยกันหมดค่ะ จริงๆแล้วตัวเบลเองไม่เคยเจอ
น้องเขา อะไรนะคะ ไม่เคยเจอค่ะ น้องชิงชิงก็เป็นน้องร่วมช่องเป็นนักแสดงร่วมช่อง ไม่มีเลยครับผมไม่ใช่คนอย่างนั้นเนาะ ผมทำงานคือทำงาน ไม่ได้มีการแบบนอกรอบมาก
อะไรเงี้ย สรุปก็คือเบลล่าที่หนึ่งในใจไหมคะ ก็มีคนเดียวตั้งนานแล้วครับ

มีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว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

ล้านบาท